อันนี้ใช้ได้เพราะน้องอาจจะแบบเด็กจริงนะคะ

น้องอยากได้ขนมเค้กแล้วก็อยากได้จักรยาน

ก็เลยไปขอจักรยานกับขนมเค้ก
เรื่องนี้เป็นยังไงได้หรือเปล่าติดตามกันค่ะ
แต่โทรไปเป็นร้อยสายเลยนะ ใช่

อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยค่ะ
แพร่เรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่ง
ที่ใช้โทรศัพท์มือถือของพ่อนะคะ
โทรไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง กว่า หนึ่งร้อย สาย
เพื่อขอจักรยานแล้วก็ขนมเค้กกับคุณตำรวจค่ะ

พบว่าเป็นเพียงเด็กหญิงชั้นอนุบาล

ต่อมาภายหลังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำจักรยานมามอบให้ด้วย นะคะ
โดยดาบตำรวจสุริยันจันยานะค่ะ
เล่าว่าน้องมินโทรไปยังเบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง กว่า หนึ่งร้อย สาย
ซึ่งก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสภศรีนครนะคะ

แล้วก็ให้การอบรมกับน้องมินแล้วด้วยว่า

หลังจากทราบว่าน้องมินเป็นเด็กที่อยู่บ้านใกล้กัน

ยังเคยเห็นวิ่งเล่นกับลูกสาวตัวเอง
ก็เลยนำจักรยานของลูกสาวที่ไม่ใช้แล้วมามอบให้

ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นการตามใจน้องจนเกินไป
แต่ก็เห็นเพราะว่าเคยเล่นกับลูกสาวด้วยนะคะ
ก็เลยเอาคันเก่าที่ลูกสาวไม่ใช้แล้วมาให้น้องมิน
ทางด้านนางสาวสุภมาลีมากมี
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาลพระก็เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะ
ว่าน้องมินเนี่ยเป็นเด็กฉลาดช่างพูด

หลังจากทางโรงเรียนได้รับทราบเรื่องที่โทรไป หนึ่งเก้า

นอกจากนี้ทางโรงเรียนก็ได้อบรมเด็กนักเรียนทุกคน
ให้เข้าใจแล้วว่าหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง นั้น
มีไว้สำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉินเท่านั้น

ได้นำเรื่องราวของน้องมินเนี่ย มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน
เจตนาของโรงเรียนก็คือต้องการชื่นชมตำรวจท่านนี้นะคะ
แล้วก็สิ่งที่น้องมินทำก็คืออาจจะไม่ถูกต้อง

สิ่งเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเขามีไว้เพื่อโทร

มีเสียงน้องมินหรือเปล่า มีไหมอะเออ

เขิน น้องมินเขิน

ก็เอ็นดูนะคะ น้องมิน
เอาจริงนะถ้าดิฉันเป็นตำรวจจะแอบดีใจลึกนะ

มั่นและศรัทธาว่าแบบคุณตำรวจ ช่วยเหลือ

เออจริงนะจะแอบรู้สึกดีใจนิดแต่ว่า
ก็อย่างที่บอกก็ต้องบอกให้น้องเข้าใจว่า
คือ หนึ่งเก้าหนึ่ง มันเป็นหมายเลขสำหรับเหตุฉุกเฉินจริงๆ

น้องอาจจะจินตนาการว่าตำรวจเป็นเหมือนซุปเปอร์แมน

ก็ต้องเตือนย้ำไว้ว่า หนึ่ง เก้าหนึ่ง ฉุกเฉินเท่านั้นนะ ใช่
ขอร้องทั้งเตือนย้ำและขอร้องเลย